ไปดูบรรยากาศที่ปรายศนีย์ไทยนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ประชาชนนะครับ
ได้เข้าไปซื้อสแตมที่ละลึกนะครับ
เป็นสแตมปรายศนียากรที่ระลึก
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ

เมื่อวานนี้โหหลายคนก็เดินทางไปจำนวนมากทีเดียวนะครับ
ที่ทำการปรายศนีย์เมื่อวานนี้ก็เต็มไปด้วยประชาชนจำนวนมาก
ที่เดินทางไปจับจองตราปรายศนียากรที่มรลึก
ในชุดวันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ

ซึ่งได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้นเก้าแสนดวง
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ

ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบหก พันศา
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
หลายคนเดินทางไปรับตราปรายศนียากรที่ระลึกตั้งแต่ช่วงเช้า
พร้อมระบุด้วยว่าจะเก็บไว้เป็นที่บรรลึก
ที่มีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ส่งต่อให้กับคนสำคัญต่อไปครับ
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าคาดหวังไว้ว่าว่ายังไงต้องได้ชุดเนี้ย ต้องหาให้ได้ เนื่องจากเป็นชุด เนี่ยค่ะ คือมันจะเป็นชุดที่ดูคลาสสิกอะสวย แล้วก็ด้วยความที่เป็นราชินีด้วย ก็ยิ่งทำให้แบบดูสวยงามขึ้นไปอีกอะค่ะ ก็ส่งด้วยสะสมด้วยแบ่งปัน ด้วยครับ ก็คิดว่ามัน
ราชนีนาฏในรัชกาลที่เก้าในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมารประทับยืน
ซึ่งผู้ออกแบบอยากถ่ายทอดความสง่างามของพระองค์ที่ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้
ที่ทรงฉลองพระองค์งามที่สุดในโลกครับ ปลื้มค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่า ยังจะมีคนสนใจในสแตมป์เยอะขนาดนี้ คนเยอะมากแจกลายเซ็นแต่เช้าแล้ว อยากให้ท่านออกมาใน ลักษณะที่ทรงพระสิริโฉม ซึ่งรูปที่ได้มาจากในวังก็ ชุดนี้มีความสง่างามแล้วก็
ตราปรายศนียากรที่ระลึกพิมพ์สี่สีนะครับ
ซึ่งใครก็สามารถจับจองได้ต้องสอบถามเพิ่มเติม
ฝ่ายการบริหารลูกค้าบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
จากว่าหลายที่ตอนนี้จำหน่ายหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ